รศูนย์อาคเน สาม ใช่อยู่บนสุดด้วย อุดร อยู่ภาคอีสานครับ อืม เลขใช่ไหมคุณ
ทักษะพยากร ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า มีเลขที่คุณซื้อหรือเปล่า?
ยังไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าดูดวงแล้วอาจจะไม่ซื้อก็ได้วันนี้ยังไม่ได้ซื้อลองไปหานะ

แต่ว่าช่วงนี้อาจจะหายากหน่อยเพราะบางคนก็ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กันด้วยลอตเตอรี่
บอกว่าหลายคนอาจจะมีโชคต้อนรับปีใหม่
โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์การเงินจะได้ลาบก้อนโต
แต่ว่าบ่ายสองแล้วครับรับชมการถ่ายทอดสดจากไทยรัฐทีวีที่ถ่ายทอดกัน
ออกรางวัลให้คุณผู้ชมได้เห็นทุกรางวัลทุกขั้นตอนที่โปร่งใสด้วยนะครับ
แล้วเจอผมด้วยเจอผมอยู่หน้าจอผมไปรายงานที่กองสลากนะครับ
มาดูเมื่อวานนี้เรานำเสนอในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐที่เป็นภาพข่าวหนังสือพิมพ์ที่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเองนะครับไปชนะในการประกวดภาพข่าวหนังสือพิมพ์อาเซียน
ผลงานของช่างภาพของไทยรัฐนี่แหละ
เป็นภาพถ่ายที่หนองคายกับการแห่พระนะครับเป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ
ไปย้อนดูกันหน่อยนะฮะว่าเราได้รับรางวัลอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของทั้งไทยรัฐและของทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ
โดยสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนจัดพิธีประกาศ
มอบรางวัลการประกวดภาพข่าวหนังสือพิมพ์อาเซียน
อาคารสมาพันธ์กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
โดยมีนายต่วนหูประธานสมาคมหนังสือพิมพ์เวียดนาม
เป็นประธานในฐานะประธานสมาพันธ์หนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน

อกจากนี้ยังมีเลขาธิการสมาพันธ์ในฐานะ
ประธานคณะกรรมการจากประเทศต่างเข้าร่วมพิธี

ตัวแทนประเทศไทยนะครับก็มีกรรมการบริหารสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน

แล้วก็มีกรรมการสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย
คือนายพินิษฐ์ขุนทรงซึ่งเป็นกรรมการตัดสินเข้าร่วมพิธีด้วย

ผลงานภาพสงกรานหนองคาย
ของคุณมงคลชัยปัญญาตระกูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ส่งเข้าประกวดโดยสมาพันธ์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็ได้รับรางวัล หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ
ครับรางวัลที่สองเป็นผลงาน จากประเทศเวียดนามนะครับ
เทศกาลแข่งวัวภูเขาประจำปีในทินเบียน

ภาพจากประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์
อกจากนี้ยังมีรางวัลชมเชยอีก ห้า รางวัลด้วยนะครับ
โดยผลงานของประเทศไทยของคุณมงคลชัยเนี่ย
ก็ได้ขอบคุณเรื่องการประกวดครั้งนี้นะ
รวมถึงขอบคุณสมาพันธ์ที่คัดเลือกภาพตัวเองเข้าประกวด
เพราะว่าแต่ละประเทศส่งภาพได้
ไม่เกินห้าสิบ ไม่เกิน ห้าสิบ ภาพ
ประเทศอาเซียนก็ ห้าร้อย ภาพนะครับ
แต่ว่านี่เป็นที่หนึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ
ขณะที่นายพินิษฐ์ขุนทรงกรรมการสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็บอกว่าที่ภาพของประเทศไทยได้รับรางวัลนะ

แล้วก็ถ่ายภาพออกมาสวยมีมุมมองหลากหลายมิติในภาพ
กรรมการบอกว่าแค่เห็นภาพก็ดูได้เลยว่าเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น
สีหน้าของคนที่ร่วมขบวนแห่พระเนี่ยโอ้โหนะครับ
ก็เป็นสีหน้าแห่งความสมัครสมานสามัคคี
ความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
แล้วก็บรรยายความรู้สึกได้โดยแค่เรามองภาพแล้วก็รู้
เพราะคุณถ้าคุณได้ดูภาพนะครับจะเห็นแววตาของคนที่ไปร่วมแห่พระเนี่ย
มุ่งมั่นจริงๆในการเลื่อมใสพระพุทธศาสนา ค่ะเป็นการแห่หลวงพ่อพระไสยนะคะซึ่งหลวงพ่อพระไสยเป็นพระที่ ชาวไทยและชาวลาว
มีความศรัทธามาก แล้วก็ในช่วงของการแบกจะเห็นสีหน้าว่าแม้จะหนักแค่ไหน แต่ก็มีความพยายามและมีความศรัทธาอยู่ในนั้น